เรื่องที่น่ายินดีสำหรับนางเอกของบ้านเรานะคะเบลล่ารานี
คือบุภเพสันนิวาสเนี่ยดังจริงดังในบ้านเรา
แล้วก็ดังไปต่างประเทศอย่างกัมพูชาด้วยค่ะ
มาอีกครั้งเขาบอกว่าเป็นเบลล่าห้างแตกของจริงนะคะ

กระแสก็ยังแรงดีไม่มีตกนะคะนี่

เบลล่าไปสร้างปรากฏการณ์คุณจริง
แฟนคลับชาวพนมเปญชาวกัมพูชานะคะ

ทำงานกันมือเป็นระวิงเลย
แล้วเดี๋ยวอยากจะให้คุณผู้ชมไปเห็นคลิปนี้นะคะ

สันนิวาสที่ภาคเป็นภาษาเขมรค่ะ

เห็นภาพบรรยากาศแล้วก็สนุกสนานนะคุณ

แถบประเทศเพื่อนบ้านก็ฮอตประหลอดแตก

และอีกหนึ่งความประทับใจไม่ได้มีแค่นี้ค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าเบลล่ารานีได้รับพระเมตตา

พระมหาวีรกษัตรีนโรดมมุณีนาฏ

พระนโรดมศรีฮนุแห่งประเทศกัมพูชา

พร้อมกับข้อความว่าเธอทราบซึ้ง
ในพระมหากรุณาธิคุณและพระเมตตาที่ถือว่าเป็นเกียรติสูงสุดของชีวิตเธอด้วยค่ะ
ถือว่าปังจริงนะคะเบลล่าก็คือพูดตรงได้ทั้งเงินได้ทั้งกล่องนะคะ
ก็มีชื่อเสียงด้วยนะคะแล้วก็โอ้โหไม่ต้องบอกงานเพียบเลยล่ะค่ะ